คุณผู้ชมคะ พูดแล้วไม่จำเดี๋ยวทำให้ดู
เป็นประโยคสุดท้ายที่ผู้ชายคนนี้อายุสิบเก้าปี
บอกว่าไม่ตายไม่จบ พูดแล้วไม่จำเดี๋ยวทำให้ดู
แล้วท้าทายกันออกมาเคลียร์กันก็สุดท้ายตายจริงจริงนะคะ
แต่เป็นเขาที่ตายอ๋อไม่ใช่คู่อริที่ตายส่วนคู่อริเนี่ย
หนีไปแล้วนะคะแต่ทางฝั่งคู่อริที่ตอนนั้นออกมาเคลียร์กันเนี่ย
บอกว่าเขาไม่ได้เริ่มเขาป้องกันตัว
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สพท่าสารานะคะ ผู้ตายคือนายธราเทพไทยสุชาติหรือว่าเจมส์
อายุสิบเก้าปีค่ะนอนตายอยู่กลางพงหญ้าแบบนี้ค่ะ
ร่างนี่พลุนไปด้วยแผลจากกระสุนปืนลูกซองสั้นนะคะที่คอเนี่ยสองแผล
หน้าอกอีกสี่แขนขวาอีกหนึ่งแขนซ้ายอีกสองค่ะ
ส่วนที่เอวของเจมส์เนี่ยมีซองหนังสำหรับใส่ปืนเหน็บไว้ข้างเอวซ้าย
แล้วก็มีปืนของเจมส์ตกอยู่หนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนในรังเพลิงหนึ่งนัดด้วย
แล้วมีมอเตอร์ไซค์ของเจมส์สีน้ำเงินดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ด้วย
นี่ อยู่ได้แต่ในรูหน้าทับแล้ว
จนสุดท้ายแล้วเนี่ย เจมส์ผู้ตายลงสตอรี่ท้าทายคู่อริบอกไม่ตายไม่จบ
และพูดแล้วไม่จำเดี๋ยวทำให้ดูแล้วก็ลงภาพตัวเองกับกลุ่มเพื่อน
มีการโชว์อาวุธนะคะทั้งมีดทั้งปืนกระสุนปืนนี่นี่เพื่อเป็นการแบบท้าทายภาพนี้
แบบนี้นะคะทีนี้เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เจมส์ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในร้านอาหารพื้นที่ตลาดท่าสาราพกปืนลูกซองสั้นมาด้วย
แล้ววีคู่อริที่ท้ายิงกันในเฟซบุ๊กเนี่ยขับกระบะมาพร้อมกับพวกเก้าคน
หลังจากนั้นกระบะกับมอเตอร์ไซค์ขับไล่ยิงกันไปตามทาง
พยายามขี่รถหนีแต่วีก็ขับไล่ตามแล้วเอาลูกซองสั้นยิงใส่เจมส์
เสียหลักล้มแล้วก็วิ่งหนีแต่สุดท้ายไปนอนตายอยู่ในพงหญ้า
วีหลังก่อเหตุก็ขับรถหนีไปเลยนะคะ
ทีนี้เจมส์เนี่ยพอตรวจประวัติไปอ้าวเป็นบุคคลที่ตำรวจต้องการตัวอยู่นะ
เพราะก่อนหน้านี้เจมส์เคยชักปืนยิงใส่คู่อริต่อหน้าต่อตาตำรวจมารอบนึงแล้วค่ะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่นะคะ

ก็เป็นวัยรุ่นที่เคยมานั่งเล่นกินน้ำชานี่แหละ
เมื่อคืนนี้คิดว่าเจมส์มาถูกไล่ยิงแล้ววิ่งหนีตาย

ก็เลยไม่มีใครเอกใจอะไร

วัยรุ่นชอบยิงปืนกันบ่อยเขาก็ชินนะคะ
เป็นเพราะว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นหลายครั้ง

เขาก็ได้ยินมันดังดังไม่มีคนรับก็เลยเดินออกมาดู
ถึงได้เห็นว่าเจมส์นอนตายอยู่ตรงนี้
ขึ้นบ้านแต่บางทีว่าปิดไฟมั้งแต่ท่านี้
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปตามหาในวีคนก่อเหตุนะคะ
แต่อย่างที่บอกก่อเหตุเสร็จเขาขับรถหนีไปเลย

ได้คุยกับเพื่อนของวีนะคะเขาบอกว่า

แต่เชื่อว่าวีน่าจะพยายามมอบตัวกับตำรวจแหละ
เพราะไม่ได้มีเจตนาจะยิงเจมส์ให้ตาย

โดยเธอยืนยันว่าฝ่ายเธอไม่ได้ขับรถไล่ยิงผู้ตายก่อน

คือเมื่อคืนตั้งใจจะขับไปขับรถเล่น

ซึ่งคาดว่าเจมส์ก็คงจะมาตามหาวีถึงถิ่นนั่นแหละ
เพราะก็ท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊กไปแล้ว
มีการโพสต์ถือปืนข่มขู่กันด้วย
เธอบอกว่าคาดว่าฝั่งเจมส์คงอยากโชว์เก่า
เพราะก่อนหน้านี้กลุ่มของเจมส์มาไล่ฟันกลุ่มของเธอก่อน
แต่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ชวนทะเลาะอยู่เรื่อยเขากวนอยู่เรื่อยค่ะเขาชวนทะเลาะอยู่แบบนั้นแหละค่ะ คือไม่สนใจว่าเขายังไงคือเขาจะชวน
คือแบบจะเอาให้ได้จะเอาให้ตายถ้าไม่ตายคือไม่จบอะไรแบบนี้
รู้ในใจว่าเขาไม่ได้เจตนาให้ยิงให้ตายอะค่ะ
คือแบบ คนเขาจะยิงมาก่อนอะ
ถ้าเราไม่ป้องกันตัวเราก็ตายฟรีอะพี่
ตั้งหลายชีวิตอะพี่อยู่บนเส้นมือในฝ่ามือของเขาอะพี่
ตำรวจทำงานไวค่ะล่าสุดตำรวจสภท่าศาลาจับกุมผู้ก่อเหตุทั้งหมดครบทุกคนได้แล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างนำตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
แล้วเดี๋ยวต้องเรียกเจ้าของรถกระบะมาสอบปากคำด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า
กลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยก็จะมีความผิดฐานร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ส่วนในวีมือยิงเนี่ยความผิดคือฆ่าผู้อื่นแล้วก็พรบปืนนะคะ
พกพาแล้วก็ยิงปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ